การระทึกขวัญชวนสยองเกิดขึ้นก่อนฮะ
อยู่ดีเนี่ยกล้องวงจรปิดเขาจับมุมภาพได้ประมาณนี้ครับ
แต่มีรถรถแท็กซี่ผ่านหน้ากล้องไปแบบต่อหน้าต่อตาเลย
เข้าใจว่าสุดมุมกล้องชนและชนจริงในรถสามคนเนี่ยเกือบตายยกคันครับ

จนเสียงมันดังกลับมาที่กล้องวงจรปิด

กรุงเทพมหานครเสียหลักและล้อล็อกล้อล็อกตั้งแต่เลน
ข้ามมาเลยฮะข้ามมาตกถนนชนเสาไฟฟ้า
สนั่นหวั่นไหวพังยับเยินสภาพสยองมากครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบุรีรำสตึกก็คือจังหวัดบุรีรำ
คือเอาขวาเข้าขวาคือฝั่งคนขับ
ฝั่งคนขับเสยกับเสาไฟฟ้าแบบเต็มฮะ
เหตุการณ์นี้ยับยู่ยี่จริงๆในรถมีด้วยกันสามคนเจ็บยกคัน
แต่คนขับหนักสุดเห็นไหมฮะคนขับหนักสุดเพราะเอาขวาเข้า
คนขับคือธินกรบุญตาอายุสี่สิบเอ็ดปี
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ในการตัดถ่างเนี่ย
นำร่างของคุณชินกรออกมาไม่ไม่ได้ตายนะแต่ว่าบาดเจ็บสาหัส
นำส่งโรงพยาบาลทันทีคุณธินกรตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์เอาไหนบอกมีสามแล้วเอาออกมาคนเดียว
มีสามจริงฮะแต่ในรถอีกสองคนบาดเจ็บไม่ถึงขั้นสาหัส
ดังนั้นระหว่างที่เจ้าหน้าที่ยังไปไม่ถึงเนี่ย
สองคนนั้นเข้าใจว่าจะรักธินกรมาก
ค่อยย่องค่อยย่องเดินหายไป เพื่อนติดอยู่ในรถฮะ ออกไปแล้ว

ชื่อว่าชาตรีกับจรินเรื่องของเรื่องเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
เพื่อนจากไปไม่บอกกล่าวไม่ลาเลย

เหตุก่อนหน้านี้สามคนไปกินดื่มที่บ้านเพื่อน
อยู่โคกสุพรรณแต่โคกสุพรรณอยู่ที่บุรีรัมย์เหมือนกันนะ
ไปกินดื่มบ้านเพื่อนที่โคกสุพรรณ
ระหว่างนั้นก็ขับรถมาทั้งมีอาการกึ่ม
นี่แหละฮะจนกระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
กลัวว่าถ้ายังอยู่ที่นี่อยู่พร้อมกันสามคน
อาจจะมีความผิด ยกคัน แต่ น่าจะโดน
เพราะดีมากเหตุการณ์นี้ไม่ตายยกคันนะครับ